คุณผู้ชมครับมีสาวใหญ่ที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ขี่รถจักรยานยนต์มาเลือกซื้อทองในตลาด
พอถึงหน้าร้านก็จอดรถทิ้งไว้แล้วก็เสียบกุญแจคาไว้ก่อนเข้าไปเลือกซื้อทอง

เขาเห็นเสียบคาไว้แบบนั้นนะฮะเขาก็เอาทั้งรถไปด้วยสิครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพไว้ได้นะครับ
ตำรวจภูทรทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
รับแจ้งเหตุลักษัพรถจักรยานยนต์
เหตุการณ์เกิดที่ถนนทางเข้าตลาดสดหน้าห้างทองแม่สิริพรสาม
เขตเทศบาลตะบนท่ายางเจ้าหน้าที่ก็รุดเข้าตรวจสอบเลยล่ะครับ
พบนางสาวสุดาการแข็งอายุสามสิบสี่ปี
เจ้าของรถที่ถูกคนร้ายขโมยไป
ยืนรอให้ปากคำด้วยท่าทางที่ตื่นตกใจนะครับ

ตัวเองได้ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำ
ทะเบียน เจ็ดศูนย์สี่ นครศรีธรรมราชออกจากบ้านที่ตำบลกรุงหยัน
เพื่อมาเลือกซื้อทองที่ห้างทองแม่สิริพร๓

แล้วก็เสียบกุญแจคาไว้ริมถนนติดกับร้านเลย
เพราะว่าบางทีอาจจะคิดว่าเข้าไปในร้านแป๊บเดียวแล้วมองเห็นไง

ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีออกมาปรากฏว่ารถจักรยานยนต์หายไปแล้ว
นี่ส่วนภาพจากกล้องวงจรปิด

ทางร้านเขาติดกล้องวงจรปิดไว้หน้าร้าน

ตอนนี้ตำรวจก็ออกตามล่าตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ

สำหรับผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์
วางของไว้ในตะกร้าหน้ารถ
โดยที่ทิ้งของไว้แบบนั้นนะครับ
หรือไม่ก็เสียบกุญแจคาไว้เนี่ยนะครับ